พาคุณผู้ชมไปดูคดีโหดที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ
ส่งท้ายวันไหลสงกรานต์เดือดกันหน่อยนะคะ
ภายหลังจากที่มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกไปรุมตีอริ
มีการชักปืนออกมาสองกระบอกกระหน่ำยิงใส่คู่อริ

ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ภาพนาทีตายกลุ่มวัยรุ่นยกพวกรุมตีคู่อริอย่างดุ
ขณะเล่นน้ำสงกรานหลังสุสานทหารสัมพันธมิตร
ถนนเจ้าขุนเนรตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรี
งานนี้มีผู้ถูกยิงตายหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่ง
สยองวันสงกรานต์สิบเจ็ดเมษายน
ผู้เสียชีวิตคือนายรัฐานนท์มะลิวัลฉายาฟลุกหนองย่า
วัยสิบแปดปีถูกยิงเข้าขมับขวาลิ้นปีขวา
ด้านหลังไหล่ซ้ายนอนหงายจมกองเลือด
คนเจ็บคือนายนนทกรโลยนาฉายาเดี่ยวบ้านยางวัยสิบ
ถูกยิงบริเวณหน้าขาหนีบขวากระสุนทะลุก้น
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลรอดตายหวุดหวิด
เสียงปืนที่ดังรัวทำเอาวงเล่นน้ำแตกกระเจิง
ตำรวจสภ.เมืองกาญรุดไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบรถยนต์สีขาวมีรูกระสุนสองรู
บนถนนพบลูกกระสุนขนาดเก้ามมสองนัด
ลูกกระสุนขนาดจุดสามแปดสองนัด
ปลอกกระสุนเก้ามมสองปลอก
ปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งปลอก
พบซองมีดเหน็บตกอยู่เหนือศีรษะผู้ตาย
ที่พื้นเต็มไปด้วยเศษแก้วแตกเกลื่อนถนน
พร้อมกองเลือดขนาดใหญ่
กล้องวงจรปิดจับภาพกลุ่มของนายสิทธิพลร่มเย็นใจ
หรือชีเปมวัยสิบแปดปี
และนายธีรพัฒน์รัศมีจันทร์หรือเอิร์ธนาการวัยยี่สิบเอ็ดปี
เปิดศึกชกต่อยกันกับกลุ่มผู้เสียชีวิตชุนละมุน
ก่อนเกิดเสียงปืนดังขึ้น
กล้องวงจรปิดอีกมุมจับภาพผู้บาดเจ็บถูกยิงจนนั่งทรุดลงกับพื้น
นักท่องเที่ยวกรีดร้องวิ่งหนีตายเข้าไปหลบในร้าน
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนผู้ตายวิ่งหลบหากระสุน
แล้วก็ไปยิงเขา แล้วป้าทำทำทำทำทำไงป้าทำไง ป้าหลบอยู่นี่เลย โดนตรงไหนบ้างอะป้า ป้าก็นอนตรงใต้โต๊ะ มันโดนเศษขวดเฉย ชุดสืบสวนเมืองกาญจน์ตามล่าเอิร์ธกับชีเปรมเดี่ยวนั้น
เพียงข้ามวันก็รวบทั้งสองคนเอาไว้ได้พร้อมปืนเก้ามอมอ

จึงควบคุมตัวมาสอบปากคำ
บอกมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อน
วันเกิดเหตุวนมาเจอกันจึงเข้าไปทำร้ายชกต่อยกัน

ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าคนตายทันที
คดีนี้คนที่เสียใจคือพ่อแม่ผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย
ด้วยเพราะทั้งคู่ล้วนเป็นเยาวชน
ทะเลาะวิวาสถึงขั้นยิงกันตาย
ฝ่ายหนึ่งสิ้นลมหายใจ
อีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน